คุณผู้ชมครับอีกข่าวหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของพระนะครับ
นั่นก็คือพระเด็ดเปสโลหรือว่าพระเด็ดคงกระพันธ์
ซึ่งเป็นพระลูกวัดของวัดบ้านพร้าวที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
หายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมแล้ว
ลูกสาวได้ร้องต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เข้าร้องต่อกองปราบด้วยนะครับ
เชื่อว่าพระซึ่งเป็นหลวงพ่อซึ่งเป็นพ่อของเขาเนี่ยนะฮะ
หายตัวไปเพราะถูกลวงฆาตกรรม
ไม่เชื่อว่าจะหลงป่านะครับหลังจากที่มีข้อมูลออกมาว่า
พระเด็ดถูกนิมนต์ขึ้นไปทำพิธีปักทงบนเขาผาขี้ควาย
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคมกับพระอีกรูปหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าพระอีกรูปหนึ่งกลับลงมาจากเขาได้
แล้วก็บอกว่าพระเด็ดหลงป่าทีนี้แหละครับ
ทั้งตำรวจทั้งทหารช่วยกันตามหาเลยนะฮะ
ที่ป่าแห่งนี้ที่เขาแห่งนี้ก็คือเขาผาขี้ควาย
ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกบริเวณตำบลบ้านพร้าวนะครับ
ซึ่งพระเด็ดคงกระพันธ์อายุห้าสิบหกปี
หายตัวไปอย่างปริศนาที่เขาแห่งนี้
ตำรวจทหารเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย
ช่วยกันติดตามหามาอย่างต่อเนื่องคุณนะครับ
เป็นเดือนแล้วนะเพราะหายไปครบเดือนแล้วนะครับ
วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคมหายไปตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม
ลูกสาวมีความเชื่อแบบนี้คุณ

มีความเชื่อบอกว่าหลวงพ่อ
หลวงพ่อคุ้นชินกับพื้นที่
เพราะหลวงพ่อถือว่าเป็นคนในพื้นที่
อยู่ที่นี่มาสี่สิบปีแล้ว
การถูกนิมนต์ขึ้นไปทำพิธีปักทงบนเขาผาขี้ควาย
และตอนขึ้นไปขึ้นไปพร้อมกับพระอีกรูปหนึ่ง

พระอำนาจบอกทุกคนบอกว่าพระเด็ดเนี่ยเดินช้า

แต่ลูกสาวของพระเด็ดไม่เชื่อครับ
เพราะว่าพระเด็ดคุ้นเคยกับพื้นที่มานานสี่สิบปี
แล้วก็บอกว่าป่าไม่ใช่ป่ารกทึบอะไร
จึงไม่มีทางที่หลวงพ่อจะหลงป่าแน่นอน
แล้วก็การที่พระอำนาจบอกว่าหลวงพ่อเดินตามไม่ทัน

เชื่อเลยว่าหลวงพ่อจะเตรียมตัวขึ้นไปที่ป่าด้วยซ้ำ
เพราะในกุฏิก็ยังมีไฟฉายอยู่
ข้าวของเครื่องใช้ของหลวงพ่อยังครบอยู่เลยคุณ
ตำรวจสพนครไทยก่อนหน้านี้เคยเข้ามาตรวจสอบที่กุฏิ
มีร่องรอยการรื้อค้นและพบจีวรกับผ้าห่มของพระเด็ดนะครับ
ถูกตากไว้ซักตากไว้
แต่ว่าลูกสาวบอกว่าปกติแล้วพระเด็ดเนี่ย
จะให้ลูกสาวเป็นคนซักผ้าให้จะให้ที่บ้านเป็นคนซักผ้าให้ทั้งหมด
ดังนั้นพระเด็ดไม่น่าจะซักแล้วก็ตากเอง

แล้วก็ลูกสาวบอกว่าตนสงสัยพระอำนาจที่ขึ้นป่าด้วยกัน
เพราะเคยมีปัญหาเรื่องยืมเงินไป สองพัน บาทแต่พระอำนาจไม่คืน
และก่อนเกิดเหตุครั้งนี้ก็ยืมไปอีกสองร้อยบาท
และหลวงพ่อก็ไม่ให้จึงเกิดปากเสียงกัน
และพระอำนาจยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ลูกสาวบอกว่าตอนนี้พระอำนาจถูกจับศึกแล้ว
เนื่องจากผลตรวจปัสสาวะมีสีม่วง
และถูกนำตัวไปสอบสวนแต่ยังให้การวกวนไปมาอยู่นะครับ
โดยลูกสาวก็คือนางสาวช่อเพชรนวลวัน
บอกว่าหลังเกิดเหตุครอบครัวได้ออกติดตามค้นหาพระเด็ดมาตลอด
เพราะมีความหวังว่าอาจจะพบหลวงพ่อ
หรืออาจจะพบร่างไร้วิญญาณไปแล้ว
ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย
มีชาวบ้านแจ้งเบาะแสตรงจุดใดก็รีบไปดู
แต่ก็ไม่พบส่วนเรื่องที่ว่าหลวงพ่อจะหลงป่าหายไปเองนั้น
ก็ยังคงยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่เชื่ออย่างแน่นอนนะครับ
อันนี้คือมุมของลูกสาวของพระเด็ดนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านฟากน้ำกันหน่อยค่ะ
ไปสอบถามทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ฝ่ายปกครองท้องถิ่น
ก็คือนายกอบตบ้านพร้าว
ไม่เชื่อนะคะว่าพระเด็ดจะถูกฆาตกรรม

เท่าที่รู้จักเนี่ยนะพระเด็ดเนี่ยถือว่าเป็นพระที่เงียบ

เดี๋ยวไปฟังผู้ใหญ่บ้านมองในมุมนี้หน่อยค่ะ
ตกรรมกัน ถ้าลองเข้ามาคิดว่าเอาไปฆาตกรรมนะมัน
มีอะไรที่จูงใจที่จะฆาตกรรมกัน พระที่อยู่ด้วยกันก็ไม่ ว่าทะเลาะวิ
วาดอะไรกันมันถึงจะมีการฆาตกรรมกัน ว่ามีเงินมีอะไรก็
ไม่ใช่มีเงินอะไรมากมายนะ
ว่านี่ไอ้ข้อนี้สำหรับผมเองผมจะไม่ปักเชื่ออยู่เขาก็ชม
สัยกันอยู่ว่าเอ๊ะไปอย่างไร บางคนก็ว่าอาจจะไปที่อื่นมันหลายหลายคำพูดเนาะ แต่ว่าการฆาตกรรมนี่ผมว่ามัน
หลังจากที่มีการเดินสายขอความช่วยเหลือหลายหน่วยงานนะคะ

ทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความ
แล้วก็นางสาวช่อเพชรนวลวันลูกสาวของพระเด็ด
ได้ไปพบพนักงานสอบสวนโรงพักนครไทย

คือไปพบอีกครั้งคือตอนนี้ทางด้านของลูกสาวคุณช่อเพชรเนี่ย
ได้ไปร้องกองปราบขอให้ช่วยเหลือในเรื่องของคดีนี้แล้วนะครับ
แล้วก็รอบที่ไปพบเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะอยากให้ตรวจ ดี เอ็น เอ
แต่ว่าพนักงานสอบสวนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนัดหมายใหม่ได้ไหม
เพราะว่าวันเมื่อวานนี้ร่างกายของนางสาวช่อเพชรลูกสาวเนี่ยนะ

ส่วนเรื่องการสอบพยานเพิ่มเติมเป็นรายบุคคลแบบแยกสอบเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ได้สอบสวนพยานไปแล้วทั้งหมดสิบปาก
แล้วก็ยังต้องสอบพยานเพิ่มเติมอีก
รวมถึงพระครูพิบูลธรรมวงศ์เจ้าอาวาสวัดบ้านพร้าว
รวมถึงเจ้าคณะอำเภอนครไทยด้วยนะคะ
คือกรณีของพระเด็ดก็ต้องติดตามไปเรื่องของ
หลงป่าหรือสองถูกฆาตกรรม
ซึ่งทางด้านของนางสาวช่อเพชรลูกสาว
ก็เอาข้อมูลจากชาวบ้านมาบอกเหมือนกันนะ
บอกว่าชาวบ้านเห็นพระเด็ดขออภัย
ชาวบ้านเห็นพระอำนาจซึ่งถูกจับศึกแล้วนะ

และเนรขึ้นรถไปด้วยกันในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
แต่ไม่มีชาวบ้านเห็นหลวงพ่อหรือว่าพระเด็ดขึ้นรถไปด้วย
เชื่อว่าหลวงพ่อไม่ได้ขึ้นไปบนเขาเลยด้วยซ้ำนะครับ
แล้วก็นี่แหละครับเป็นข้อมูลที่ทางนางสาวช่อเพชรเนี่ย

เช้านี้พันธ์ตำรวจตรีวัญชัยพันธ์พิจิตร
สารวัตรสอบสวนสพนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
เจ้าของพื้นที่เป็นพนักงานสอบสวน

ก็ได้ประสานให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ได้ตรวจเก็บจากจีวอนที่เปื้อนสีคล้ายเลือด
ซึ่งญาติไปพบที่กองขยะด้านหลังวัด

และยืนยันว่าเป็นจีวรของพระเด็ดนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนให้นางสาวช่อเพชรเนี่ย
ชี้จุดต้องสงสัยว่าจะเป็นเลือดบนจีวอนผืนนั้น
เพื่อบันทึกภาพไว้ประกอบสำนวนคดี
หน้าทีมของทนายรณรงค์แก้วเพชร

ว่าตำรวจไม่ได้ละเลยในการติดตามคดี

ลูกสาวของพระเด็ดสงสัยเรื่องนี้ด้วย
เรื่องของจีวรและผ้าห่ม
ที่ถูกฝังรวมกันไว้นะครับบริเวณหลังกุฏิ

ซึ่งถูกซักตากไว้ซึ่งปกติแล้ว
ผ้าห่มเหล่านี้ทางบ้านของพระเด็ด
จะเป็นคนดูแลจะเป็นคนคอยซักให้
แต่คราวนี้อยู่ทำไมถึงไปถูกซักตากไว้เอง
ค่ะเรื่องนี้ต้องตรวจสอบต่อด้วยนะคะ